เราอยู่ในโลกของสังคมออนไลน์
มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว
เราก็เป็นสื่อได้เราก็สร้างข่าวได้
เราก็ส่งข่าวต่อได้
ฉะนั้นพอเจอสถานการณ์บางสถานการณ์
มันก็กลายเป็นเรื่องแตกตื่นเกินเหตุ
การติดตามข่าวเรื่องไวรัส อูฮั่นเนี่ย

อย่าเป็นอย่างนิทานอีศพ ที่
เจอลูกตาลหล่นลงมาลูกเดียวก็บอกว่าโลกถล่ม

ฉะนั้นเราเราไม่ประมาทนั้นแน่นอนครับ

แต่ว่าเราก็ไม่เมินเฉยในการที่จะปฏิบัติตัว

ฉะนั้น การส่งต่อข้อความที่ขาดข้อมูลรอบด้าน
จะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม

คนได้รับโลกออนไลน์ก็อย่าเพิ่งส่งต่อครับ

เพราะการส่งต่อเนี่ยมันจะระบาดกันทั่วไปหมด
เช่น ตอนนี้ก็มีการออกมาโจมตีว่ารัฐบาลมัวแต่เงอะงะเชื่องช้า

ทำไมไม่มีมาตรการออกมาเหมือนประเทศนั้นเหมือนประเทศนี้ที่เขามีมาตรการกัน
ถามกันถึงว่า ทำไมไม่ไม่ปิดประเทศ
ถามกันถึงว่าทำไมยังปล่อยให้คนจีนเข้ามาอยู่อีก
ทั้งที่คนจีนเป็นปัญหาในการนำเชื้อมาแพร่
แต่ว่าข้อมูลจากทางราชการ เราก็ต้องฟัง
ข้อมูลจากที่เขาประเมินเขาประเมินสถานการณ์เขาติดตามอย่างใกล้ชิด
ข้อมูลจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เขายืนยันว่าเขายังควบคุมสถานการณ์ได้
ยังไม่จำเป็นต้องใช้มาตรการเหมือนประเทศนั้นเหมือนประเทศนี้
เพราะว่าสถานการณ์มันคนละแบบกัน มันคนละแบบกัน
ฉะนั้นการใช้วาทกรรมเปรียบเทียบ แล้วก็ปล่อยข่าวส่งข่าวกันเนี่ย
มันทำให้สยดสยองโดยตัวเลข

เช่น บอกว่าตอนนี้คนไทย ติดเชื้อ ไวรัสอูฮั่นเนี่ย เป็นอันดับสองของโลก
แต่พอไปดูตัวเลข
อันดับหนึ่งนะจีน จีนติดเชื้อ สองพัน ประมาณ ของเราเนี่ย อันดับสอง อันดับสองจริงแต่มีแค่แปดราย แล้วในแปดรายเนี่ย เป็นคนจีนเสียเจ็ด เป็นคนไทยหนึ่ง แล้วแปดรายนี้เป็นยังไงครับ
รักษา จนอาการหายเป็นปกติไปแล้วห้าคน
เหลือดูอาการอยู่อีกสามคน ที่ดูอาการกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ราชวิถีคนหนึ่ง
โรงพยาบาลบำราศนราดูรคนหนึ่งโรงพยาบาลเอกชนที่หัวหินคนหนึ่ง
มีถามอีกบอกอ้าวไหนบอกว่า วัคซีนนี้ โรคนี้ไวรัสนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จะรักษา

รักษาหายไปแล้วห้าราย มีคำตอบจากคุณหมอ ธีรวัฒน์ เหมจุธาครับ
คุณหมอให้ข้อมูลว่าการรักษาเราใช้วิธีประคับประคองจนกว่าภูมิคุ้มกันจนกว่าภูมิคุ้มกัน
จะกลับคืนมาคือหมายถึงว่า สร้างภูมิคุ้มกัน แล้ว ไวรัสที่ติดเชื้อมันก็หายไปเอง
เราก็แก้ปัญหาได้ก็แปลว่าระบบคัดกรองเราดี
โรงพยาบาลของเราควบคุมดูแลรักษาดี เรามีหมอระบบสาธารณสุข
ที่มีประสิทธิภาพ ที่จริงเนี่ยข่าวแบบนี้
น่าจะเป็นผลดีกับประเทศในแง่ที่ทำประชาสัมพันธ์ให้โลกรู้ว่า
คนไทย ประเทศไทยถึงแม้ว่าคนจีนจะมามาก
แต่ระบบการป้องกันระบบการตรวจคัดกรอง
และระบบการดูแลรักษาเบื้องต้นสาธารณสุขของเราทำงานได้ผล
เมื่อวานนี้ผมเห็น รัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลกับ คนสำคัญสำคัญในกระทรวงสาธารณสุข
นั่งลงแถลงข่าว สรุปว่าที่แถลงเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขยังควบคุมสถานการณ์ได้
ในบ้านเรายังไม่มีการระบาดจากคนสู่คน
ที่เขาปฏิบัติการเฝ้าระวังอยู่เพียงพอเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
คำถามที่ว่า ทำไมไม่ทำเหมือนประเทศนั้นไม่ทำเหมือนประเทศนี้ที่เขาทำกัน

รูปแบบและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกัน
และคำถามที่ว่าทำไมเราไม่ปิดประเทศ
โดยเฉพาะ ทำไมไม่ห้ามคนจีนข้ามประเทศเสียเลย
คำตอบก็คือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังห่วงยังห่างที่จะใช้มาตรการนั้น
ยังห่างที่จะใช้มาตรการนั้น
นี่คือคำตอบจากรัฐมนตรีสาธารณสุข
ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า ทำไมเราต้องเคาะรอบคอบ
ในการออกแถลงการในการออกมาตรการ
เพราะเราต้องคำนึงถึงผลกระทบเรื่องอื่นด้วย
เรื่องผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่า เห็นการท่องเที่ยวสำคัญกว่าชีวิตคน

ข้อเท็จจริงเนี่ย เราต้องประเมินผลจากการท่องเที่ยวด้วย
เอาง่ายๆเลยผมอ่านข่าวที่อ่านคอลัมน์ที่เปลวสีเงินเขาเขียนเมื่อเช้าในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์
เขาบอกว่าในภาวะปกติเราก็กวักมือเชิญชวนคนจีนให้มาท่องเที่ยวประเทศไทย
เพราะรายได้จากการท่องเที่ยวจะมาหล่อเลี้ยงภาวะเศรษฐกิจ
แต่ว่าในยามที่เพื่อนมีปัญหา เราปิดประตูใส่เลยบอกว่าไม่ต้อนรับแล้วมันก็กระไรอยู่
อันที่สอง สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ตัวเลขเศรษฐกิจที่หายไปกับการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเนี่ยเขาประเมินว่า เขาประเมินว่าคนจีนน่าจะหายไป ประมาณเกือบสองล้านคน
หมายถึงว่าในรอบปีนี้นะ ตัวเลขเงินที่เข้ามาพร้อมกับการท่องเที่ยว อาจจะหายไปสักหนึ่งแสนล้าน
นี่ไม่ใช่เอาตัวเลขเศรษฐกิจมาเปรียบเทียบเพื่อจะแลกกับ สุขภาพและชีวิตคนไม่ใช่
แต่ว่าเราถึงจุดที่
ยังไม่ถึงจุดที่ ใช้มาตรการห้ามไม่ถึงมาตรการปิดบ้านปิดเมืองยังไม่ใช่
ฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ เป็นข้อมูลที่เราต้องระมัดระวังว่าเราควรจะทำอะไรแค่ไหน
เราถึงจะทำตามมาตรการเข้มอย่างที่สังคมเรียกร้องหรือยัง
เขาก็ประเมินกันอยู่เขาก็เฝ้าระวังกันอยู่การที่บอกว่าไม่เห็นทำอะไร
ไม่ไม่โน่นไม่นี่ไม่ทำนั่นทำนี่ไม่ปิดเมืองไม่อะไร
นั่นก็ ผมคิดว่าต้องให้ความเป็นธรรมด้วย แล้วก็ ที่น่าสังเกตก็คือว่า
ตอนนี้หน่วยงานต่างเขาก็ให้ความร่วมมือ เอกชนก็ให้ความร่วมมือ
เมื่อวานนี้ไปเดินอยู่แถว สยามพารากอน เอ๊เขาก็ เขาก็บอกว่าเขา ได้เพิ่มความเข้มใน
การทำความสะอาดจุดสัมผัสสาธารณะ อะไรมั่งล่ะครับจุดสัมผัสสาธารณะ
ปุ่มกดลิฟต์ ที่จับบันไดเลื่อน ที่จับประตูห้องน้ำ ที่จับประตูอาคารชุด แล้วก็จัดให้มี
ให้มีบริการ ล้าง ล้างมือเจนที่ล้างมือ อยู่เกือบทุกจุด ในเครือสยามพารากอนไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม
ไม่ว่าจะเป็นสยาม สยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์ เขาเขาทำเหมือนกันหมดและผมคิดว่าห้างต่างๆตอนนี้ เขาก็พยายามจะมีแนวปฏิบัติอย่างเดียวกัน
ผมว่าเรื่องนี้ไม่เสียหลายหรอกครับถ้าเราทำให้ชิน ดูแลสุขภาพให้ชินมันล้างมือมันรักษาความสะอาดห้างทั้งหลายก็มันทำความสะอาดคอยดูแลเรื่องพวกนี้ถึงแม้ว่าไวรัสอูฮั่น มันจะผ่านไปแล้วไวรัสโคโรนาเนี่ยจะผ่านไปแล้วแต่ถ้า เรายังมีความระมัดระวังเรื่องแบบนี้กันอยู่อย่างต่อเนื่องมันก็เป็นประโยชน์ครับมันก็เป็นประโยชน์
รุปว่าการติดตามสถานการณ์ ไวรัสโคโรนาติดตามครับติดตามไปเถอะคอยเฝ้าระมัดระวังไปเถอะแต่อย่าแตกตื่น
อย่าส่งไลน์กันแบบไม่ลืมหูลืมตาใครส่งอะไรให้มาส่งต่อหมดแล้วมันจะเกิดความสับสนแล้วคนจะรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
ที่จริงเนี่ยมีคนเสนอด้วยซ้ำไปไอ้พวกที่ส่งไลน์ปลอมแบบเนี้ย ต้องถูกลงโทษ
ไปส่งลายปลอมที่ไหนที่ไหนทำให้คนแตกตื่นจับให้ได้ว่าออกมาจากใครออกมาจากไหนต้องมีบทลงโทษ
กฎหมายก็มีแล้วนี่ครับนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์ อันนั้นแหละเอามาใช้ได้เลย
ผมคิดว่า พวกที่ส่งข่าวปลอมๆมันจะได้เข็ดๆไม่งั้นคนก็แตกตื่นฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ